จากเด็กนะคะลูกเด็กเล็กแดงนะมาต่อกันที่รุ่นใหญ่กันบ้างดีกว่าค่ะคุณผู้ชม
พระเอกในจอกับนางเอกนอกจอเนี่ยหลายคนเล่นกันดีจนแบบอยากให้เป็นแฟนกันจริงๆนะคะ
แต่ว่าชีวิตจริงเขาไม่ได้เป็นแฟนกันนะคะ
มาดูซิว่าคู่ไหนบ้างนะคะที่แฟนคลับเนี่ยอยากจะให้เป็นแฟนกันจริงเหลือเกินนะคะ
เริ่มคู่แรกดีกว่าคุณผู้ชมค่ะคู่นี้เลยโป๊ปกับเบลล่า
คู่นี้ค่ะก็ควงคู่กันรับทรัพย์เพียบเลยนะคะจนนับนิ้วไม่ไหวจริง
จากความจิ้นในละครนี่แหละเออมีทั้งหมดแบบกุ๊กกิ๊กนะแล้วก็มีทั้งหมด love scene อะ
แฟนละครก็เลยชอบไงคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าแต่แต่คู่นี้ลุ้นไม่ขึ้นนะคะเพราะว่าอะไร
ผู้หญิงจ้ะใครเขาก็รู้รู้ทั่วบ้านทั่วเมือง
เบลล่ามีแฟนอยู่แล้วเป็นพี่เวีย
นี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยรับงานคู่กันนี่ตั้งแต่แชมพูยันแบบว่ารองเท้าเลยนะ
ทุกผลิตภัณฑ์ จักรยานยนต์ยังมีเลยอะ
เออนั่นแหละ แจ๊กลีนไม่โกรธแจ๊กลีน ฉันเห็นอยู่
ไม่โกรธไม่ไม่ฉันเชียร์ฉันเชียร์ฉันหมั่นเกี้ยวในความฮอตของเขา แต่โป๊ปเนี่ย
แต่โป๊ปเนี่ยตอนนี้ก็ยังโสดถามกี่ที

เพราะว่าเขาเป็นสามีแห่งชาติของพี่แจ๊กกะลีนนะคะ อะไรนะ ห้ามมีแฟนเนาะ

อีกคู่ค่ะข้ามไปฝั่งวิกหมอชิดกันบ้าง
คู่นี้สร้างความฮือฮาด้วยการครองเรตติ้งทั่วประเทศสุดปังเลย
สูงถึงสิบเอ็ดจุดหนึ่งโอ้โห
ขอโทษนะเรตติ้งแบบว่าเยอะมากจริง
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั่นก็คือสาวสวยคนนี้เลยค่ะ
พระนางจากซีรีส์สุภาพบุรุษจอมโจรเรื่อง

ได้คุณไม้พัทรเดชแล้วก็นางเอกช่องดันนะ
มุกดาคือสวยจริงแล้วก็โอ้โห
บทบาทเนี่ยเล่นไม่กี่เรื่องแต่บอกเลยว่าเปรี้ยงทุกเรื่องเลยจริง
อีกแล้วคือสร้างความฟินกันจนจิกหมอนเขาบอกว่า
ถ้าจะตั้งฉายาให้คงเป็นนางเอกปากเปื่อยเอาจริง
เพราะโดนจูบทั้งเรื่องคุณผู้ชม
แล้วก็สาวน้อยสาวใหญ่ก็หลงเสน่ห์
พี่ไม้พัทรเดชด้วยที่รับบทเป็นเสือผาไงเออ
เดี๋ยวก็ตบเดี๋ยวก็จูบเดี๋ยวก็ตบเดี๋ยวก็จูบนะคะ
เล่นจริงจูบจริงค่ะแฟนละครก็เคลิ้มกันมากเลย
อยากจะให้ไม้กับมุกเนี่ยเพิ่มดีกรีความหวานกลาย

แต่ความสัมพันธ์คู่นี้ไปต่อนอกจอกันไม่ได้

เพราะว่าเธอมีคู่จิ้นอีกคู่นึงดังเหมือนกันค่ะ
คู่กับคุณเข้มหัสวี

ยายหนิงปณิตาไงผู้จัดนะคะโซวีลี
เอาจับมาคู่กันแล้วปรากฏว่าโอ้โหบทบาทนี่แหละค่ะ

แฟนคลับฟินมากถึงขั้นแบบช่วงนึงเนี่ยค่ะ

เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีละครคู่กันอีกคุณผู้ชมค่ะ

ยังไงก็เป็นกำไรคนดูนะคะจิ้นในละครหรือว่าจะจิ้นแบบคู่จริง
คือมองกันดิฉันว่าเหมือนไม่ต้องใช้บทเลย
ไม่ต้องมีบทสดจัดให้
แสดงว่าตัวจริงก็ต้องสนิทกันมากนะถึงจะเล่นได้แบบว่าเข้าถึงบทขนาด
ว่ายังไงฉันก็เชียร์คู่นี้ขึ้นขึ้น